ใจ เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่อุ้ยแล้วนะ เป็นข่าวที่กระตุกต่อมเมาส์ใครหลายคนเลยจริงๆ สำหรับ ทำไม
ข่าวลืออักษรย่อจากดาราจากช่องบันเทิงช่องหนึ่งล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องสุดแซ่บของ
พระเอกดังรายหนึ่งยกกวนเพื่อนหิ้วสาวเข้าโรงแรมเธอ เพื่อนสาวเข้าโรงแรมแถมยังจัดตัดจนทำอ่างแตกอีกเลยทีเดียว

ได้ระบุว่าพระเอกชื่อดังรายเนี้ยมีพื้นเพอยู่ที่จังหวัดใหญ่ทางภาคอีสาน อ่า โอ้ แคบเข้าไปแล้ว อะต่อ ถ้าพระเอกมันก็แคบเข้ามานะ เฮ้ย ใคร บ้าแต่ดาราภาคอีสานก็เยอะแยะนี่ และเมื่อไม่มากี่วันนี้ได้เดินเมื่อไม่กี่วันมานี้ ได้เดินทางไปเตะฟุตบอลเธอ ไปกิจกรรมเตะฟุตบอล ใครอะ โดยเจ้าตัวเนี่ย ไปเตะฟุตบอลที่ไหนคุณ
เขาบอกไหม ไม่เขาไม่ได้บอกไปเตะฟุตบอลน่ะนะในพื้นที่โดยเจ้าตัวเนี่ยยังเอาเพื่อนร่วมวงการมาเตะบอลครั้งนี้อีกด้วย
แต่สงสัยเหมือนจะเสียเหงื่อกันไม่พอคุณเจ้าตัวเลยยกกวนไปตอกกันยกสองยกกับน้องหนูเธอ
นะฮะเท่านั้นยังไม่พอพนักงานโรงแรมหนึ่งมาว่าแม่กิจกรรมนี้รุนแรงจริง
รุนแรงจนอ่างแตกผ้าม่านเนี่ยหลุดกระจุยกระจายกระจัดกระจายจนทางโรงแรมต้องเรียกพระเอกหัวหน้าแก๊งเนี่ย
มามามามาอ่างก็แตกแล้วจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยเคลียร์หน่อยจ่ายหน่อยนะฮะ
เป็นการแถมลือกันว่า ต้นสังกัดเนี่ยยังช่วยกันปิดข่าวสู้ตายนะฮะอ่างมันแตกได้ ด้วยเหรอวะ
ก็ไม่วายมีข่าวลือหลุดมาว่า จนได้งานนี้พระเอกคนนี้เป็นใคร
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปคุณหนุ่ม ใครวะ อื มไม่รู้เหมือนกันน่ะ

เมื่อไม่กี่วันมานี้แสดงว่าไม่เกินอาทิตย์แหละ
ว่าเอาเพื่อนๆไปเตะฟุตบอลที่ภาคอีสาน โดยเจ้าตัวยังเอาเพื่อน อืม
ไม่เขาต้องยกกวนไปคุณแม่ต้องเป็นเขาบอกว่าช่องทางช่องบันเทิงช่องหนึ่ง อ่า
ไปช่วยเหลืออะไรในชุมชนแน่นอนต้องดูแล้วคุณแม่
เป็นพระเอกจากภาคอีสานแต่ว่าอาจจะไปเตะภาคอื่นนะเปล่า
อย่าเพิ่งอ่านให้ละเอียดก่อน

แต่หนูว่านี่มันเวอร์ไปหรือเปล่าอ่างแตกแล้วน้องเขาก็ตายพอดีสิคะ
อ่างแตกมันคือยังไงมันแตกยังไงอะ
อ่างแตกแตกยังไง ถ้า
ถ้าพูดในแง่สิ่งก่อสร้างอาจจะล้าวอยู่แล้ว

อ่างอาบน้ำสิมีม่านกั้น

เก่าเขาก็ดีต่อกันอยู่นะทุกวันนี้ รู้ เธอรู้เหรอว่าใคร เป็นดาราผู้ชายกับผู้ชายกินกันเถอะนะ เขา
เขายังเป็นแฟนกันไหม แล้วกินกันยังไงแล้วไปหาหมอ หมอ ไม่เป็นอะ อันนี้ก็จำเก่งๆนะตอนนั้นยังไม่มีโซ
ไม่แต่คุณแต่เขาแหมคุณแม่มัน

ที่เขาจ้างผู้ชายไปนี่ไง

อืม เออแล้วก็พอสักครึ่งทางนางค่อยไปร่วม ไม่ได้คุณแม่บอกไม่ได้ ใคร
เดี๋ยวหนูโดนอีกแล้ว รู้จักสิ ฉันรู้จักป่ะ
เรื่องพวกนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งแล้วล่ะต่อไปเนี้ย

เพราะหนุ่มยุ่งทีไรเป็นข่าวทุกทีเลย
ไม่เอาแล้ว ก็พี่หนุ่มเป็นคนน่าเชื่อถือไงพี่หนุ่ม
เอาไม่เอาแล้วกลัวมากเลยให้มดดำกับแองจี้เล่นกันไปเอง

ดูน้องกันน้องกันนพัฒน์น้องกันนพัฒน์ระหว่างหาระหว่างหานะ
น้องกันนพัฒน์กับมารีเบอร์เนอร์ที่มีกระแสดราม่าเรื่องแฟนคลับแบบว่า
ถูกบล็อกอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะที่แฟนคลับไม่ป
มที่น้องกันเนี่ยเขามีเอาหวานใจไปในงานมิตติ้งด้วยอย่างนี้

ปรากฏว่าความหวานของทั้งคู่เนี่ยนะฮะแบบ
เริ่มจากที่ไปเจอกันในละครลูกกรุงแล้วก็ความละครจบแต่ความสัมพันธ์เขาก็ยังไม่จบ
ที่แน่นอนเรียบร้อยแล้วว่ารักกันเป็นคู่หวานกันแน่นอน
แม้ว่าจะมีกระแสนี้ทั้งคู่ก็ยังจับมือกันอย่างไม่หวั่นไหว
ล่าสุดนะวอล์กตอนใหม่ของทั้งคู่

ซึ่งหลายคำถามมีหลายคำถามที่เขาตอบ
แล้วแฟนคลับหลายคนก็ยิ้มขำกันไป

พร้อมกับบอกว่าอีกสองปีจะแต่งงานแน่นอนโว้โห

ทั้งคู่ก็เฉลยว่าหนุ่มกันนั้นเป็นคนเริ่มต้นจีบก่อนนะ
เมสเซจมาหานะตอนเล่นละครด้วยกันอะ
เขาก็รู้สึกเล็กในใจว่าฉากที่จูบกันอีกสองคนนี้มันแย่งอะไรกันอยู่ จูบกันมีสัมผัสพิเศษ
บางอย่างที่ทำให้รับรู้ได้เฮ้ยยังไงทำไมอะพี่ไม่
ใจจูบกัน เออก็นี่ไงลูกกรุงไง นางเล่นละครด้วยกันเหรอแองจี้ ใช่เล่นละครด้วยกัน
ตอนหลังก็ไม่ได้กันนะใช่ไหม
ก็เธอก็ไปแต่งงานคนอื่นในในเรื่องนะ
หลายคนดูคลิปดังกล่าเขาบอกว่าหยุดยิ้มไม่ได้จริงนะฮะ

เออเพราะกันเขาเข้าไปตอบอะไรก็ไม่รู้อะไร

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

มิวพาไฮโซเซ็นพบญาติคนละเรื่องกันดีกว่า
พบญาติที่ไหนกันอ้าวหนุ่ม หนุ่มเป็นอะไร ไม่

สำหรับนางเอกมิวนิษฐานะครับ
หลังจากที่แฟนหนุ่มไฮโซเซนเนี่ยนะฮะ
ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน

สุดน่ารักมอบให้กับน้องมิวนะครับ

มิวก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ
เพราะกำลังใช้เวลาเที่ยวกับครอบครัวอย่างสนุกสนานมีความสุข
และล่าสุดนะฮะมิวเองได้พาไฮโซเซนนั้น
ไปร่วมทริปนะฮะกับครอบครัวด้วยที่เขาใหญ่
ซึ่งทริปนี้ไม่ได้เจอแค่คุณพ่อคุณแม่นะฮะของ น้องสาวของเจ้าตัวเท่านั้นนะครับ
เพราะยังมีบรรดายาดพี่น้องลุงป้าน้าอามาด้วย
เรียกได้ว่าครบทีมนะฮะที่ดูจากภาพแล้ว
ก็น่าจะเป็นครอบครัวอบอุ่นมาก
เนี่ยนะครับโอ้โหคณะใหญ่มากใหญ่สิ ไปเจอกันทั้งคณะเนี่ยนะฮะ
ไปเจอทั้งครอบครัวเลย เออบอกดูแล้วอบ ทำไมครอบครัวใหญ่อย่างงี้วะ เนี่ยนะครับ มีพ่อมิวด้วยเปล่าพ่อ
เมื่อสี่วันที่แล้วคุณแม่มี
มีอะไรอะไร
นี่ไงที่ว่าไปเตะบอลน่ะใคร
มันไม่ใช่หรอกไอ้คนนั้นน่ะถ้าสมมุติคนที่ตั๊กพูดฉันไม่เชื่อ
ไม่ใช่ คนใหม่ไม่ใช่ที่พี่ตั๊กพูดผู้หญิงถึงผู้หญิง

อันนี้ผู้ชายจริงไปเมื่อสี่วันที่แล้ว

ฉันรู้อีนั่นน่ะอีแก๊งนั้นลูกชายฉันก็ไปด้วย อ้าว

แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนนั้นเธอ
ลูกชายฉันก็ไปทั้งสองสามคนโอ้โหเตะบอลอยู่
ก็นี่ไงพาแก๊งไปนี่ไงแล้วเป็นแล้วที่เจอนี่คือเป็นพระเอก ไปเหนือ

ไปเตะที่ โอ้ยกูเปิดเองก็ได้อีแองจี้

เดี๋ยวกลับมานะฮะ เรื่องนี้หนุ่มไม่ยุ่งแล้ว แต่หนุ่มจะไม่ยุ่ง